นี่เลยควันหุยเลยค่ะคุณ

เอามาจากโปรดิวเซอร์โจโชยออกมา
โชยก็ได้ควันขโมงก็ได้

ไม่เห็นภาพเท่าควันหุย
คือควันหุยแล้วมันเห็นเลยว่าเนี่ยคือมันควันเยอะ

แล้วคุณดูสิ่งที่เขากำลังปิ้งย่างอยู่

หมูย่างฉันเห็นไส้ย่าง
มีด้วยแล้วยังมีแป้งนมย่าง

ชาวปิ้งย่างเชียงใหม่เขารู้กันดี

หรืออาหารขึ้นชื่อของร้านนี้

เกาบะตากบแก้มแดง

เก่าป่ะเก่า

ตั้งอยู่ถนนวงแหวนรอบที่๓
เยื้องโลตัสสันทรายอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่

อ่าร้านลักษณะเป็นเพลิงอะสบาย

แต่ว่าเขาบอกเลยว่าขายดีจริง

แถมมีโต๊ะม้าหินให้นั่งทานด้วย

แต่ใครก็ตามที่ไปร้านนี้นะ
เขาบอกเลยว่าซี่โครงย่างเนี่ยห้ามพลาด

ฉันไม่อยากแท้ไงอยากกินไส้ย่าง คุณ

วันหนึ่งเขาขายซี่โครงได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลกรัม

แต่ถ้าใครนะอยากกินซี่โครงย่างเนี่ยนะคะ
เป็นแบบเป็นแบบเป็นแท่งมาเลยเนี่ย

แล้วยังมีแป้งนมย่างไส้ย่างจานละเจ็ดสิบบาทด้วย

รีบไปค่ะแล้วก็ไปคุยกับคุณอ้อมอายุสี่สิบสามปีเจ้าของร้านเขาบอกว่าเธอเปิดมานานกว่าสิบแปดปีแล้ว ครับ
อาหารมีหลากหลายห้าสิบกว่าเมนูแต่วัตถุดิบเนี่ยนะคัดสรรมาเป็นอย่างดีค่ะ
เมนูที่คนมาถึงจะสั่งเป็นอันดับแรกคือพวกปิ้งย่างนี่แหละโดยเฉพาะซี่โครงย่างเป็นเมนูยอดฮิต
จะมีลูกค้าทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวจีนและฮ่องกงมาทานแล้วก็มารีวิวกันใหญ่เลย
ต่างชาติชอบนะเนี่ย ดิฉันจะอธิบายคำว่าเกาให้ฟัง เกาอะมันคือเหมือนเหมือนท่อนไม้มันคือขอนไม้มันคือเหมือนที่นั่งไม้อะ เออเกาคือ
ไม่ใช่ว่าเกาตัวเอง ใช่ เกาคือคุณเป็นแล้ว ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วเอาแต่ว่าถ้าพวกคุณอยากจะกินปิ้งย่างบ้านแบบนี้นะคะไปได้เลยร้านเปิดห้าโมงเย็นปิดสี่ทุ่มครึ่งนะ
ให้เบอร์โทรไว้หน้าจอคุณผู้ชมถ่ายภาพเอาไว้
ใครอยู่เชียงใหม่นะหาพิกัดเลยเสิร์ชเลย

เดี๋ยวครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวสั่งไส้กับจวดมา